สำหรับเรื่องอดีตชีวิตคู่นะคะ

ออกมาแฉเลยนะว่าเอ้ยหนังมันคนละม้วนเลย
ถึงสาเหตุการเลิกลากันไปค่ะ
ว่าเป็นมุมของฝ่ายฝั่งผู้ชายนะ
แล้วก็แต่ละคนมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน
แล้วก็ยอมรับเลยค่ะว่าตัวเธอเองก็รู้สึกเสียใจ

เธอก็ไม่ขอต่อความยาวสาวความยืดด้วย
ไม่ขอตอบโต้ใดทั้งสิ้นค่ะ
แล้วก็อยากจะไปโฟกัสชีวิตต่อจากนี้
ข้างหน้ามากกว่าค่ะ หนูคงไม่มีอะไรชี้แจงแล้วค่ะเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าณปัจจุบันนี้หนูหนูทำได้แค่หนูเดินหน้า
เท่านั้นเองแล้วก็ทั้งทั้งกี้และพี่เขาก็เดินหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรที่ที่กี้จะต้องพูดออกมาเพราะว่ากี้ไม่อยากทำให้ให้ให้คนที่เราเคยเป็นสามีเขาเป็นสามีเราอะเสียหายแล้วแม่เหรอคะแม่เขา
เป็นผู้ใหญ่นะคะแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรนอกจากตัวกี้นี่แหละเพราะว่ากี้เป็นคนตัดสินใจ

แต่งงานแล้วเขาเรียกว่าอะไรล้มเหลว

เป็นสิ่งที่เราได้ยินมาจากข่าว

ที่มีบอกว่าให้เงินเดือน ละในเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่กี้ก็เข้าใจพี่เขามันมีเหตุผลมากมาย
เราไม่จำเป็นจะต้องมาเล่าให้ทุกคนฟังคือมันเป็นเหตุผลของคนสองคนเราไม่รู้สึกดีแย่กับพี่เขาอะรู้สึกแบบเรามองว่าเฮ้ยพี่เขาเคยดีกับเราแค่ไหนพอแล้ว

เธอก็อยากจะเก็บในส่วนที่สิ่งดีเอาไว้นะคะ
ส่วนเรื่องข่าวลืออะไรต่างก็เป็นเรื่องอดีตไปแล้วนะคะ